พูดถึงเรื่องราวในวัยเด็กวัยใสเนี่ยนะคะคุณผู้ชม

วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูคลิปของเด็กค่ะ

เขามีความฝันมีสีสัน

ผู้ใหญ่อย่างเรามองย้อนกลับไป
ในวัยเด็กแล้วรู้สึกว่ามันต้องอดอมยิ้มไม่ได้แน่นอน
ติดตามกันเลยในช่วงของตลอดข่าวค่ะ
ตลอดข่าวขำวันนี้พาไปดูเรื่องราวเด็กเด็ด
ที่มีลีลาความสามารถที่ดูยังไงยังไง
ก็เก่งเกินอายุซะจริง
จะเก่งแค่ไหนตามไปดูกันหน่อยครับ
เริ่มกันที่สาวน้อยจากสปลาวคนนี้
ที่ดูเผินจะมาร้องเพลงหน้าห้องแบบธรรมดา
แต่ถ้าใครได้ฟังเสียงแล้วรับรองขนลุกเกลียว
บ่เปียกที่โตเฮา ที่เต้ากระทน ไปที่กินดอกเป็นไฟ ใส่ไตอกอีกที ว่าเสียงห้องว่าตื่นตื่นตาคนเดียว

ส่งไปร้องเพลงในรายการร้องได้ให้ล้านดีไหมล่ะครับ

ไปแล้วจะได้อะไรล่ะคะ
มารายการของเราค่ะนอกจากจะได้ความคึกคึกคึกคัก
ยังได้เงินทุนหนึ่งล้านบาท

เบอร์แรงของสองหนูน้อยวัยอนุบาล
สองที่มีลีลาไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับ
ไม่ธรรมดาแค่ไหนไปดูกันหน่อยเร็ว
แหมไอ้หนูเอ้ย
ถ้าเต้นเบอร์แรงแซงกระดูกขนาดนี้เนี่ย
บอกพี่มาทีครับเขาเรียกว่าท่าอะไร
แล้วถ้าโตขึ้นอย่าไปเต้นท่านี้นะลูกเอ้ย
เดี๋ยวจะไปกระตุกต่อมโมโหของคนรอบข้างเอา
ถือว่าพี่ขอนะครับ
มาดูเรื่องความเก่งจนสุดหยุดยังไงก็ไม่อยู่กับน้องอ้วน

ที่มีดิกรีลีลาเป็นเชฟระดับท็อปฟอร์มเลยทีเดียว
ดูลีลาซะก่อนผักบุ้งลอยฟ้าลงไป
กระทะร้อนหลีกทางพี่เชฟอ้วนมาแล้ว
อยากจะผัดให้แบบเนี้ยแหละใครจะทำไม

ไม่ทำไมหรอกครับอาเฮียเชฟครับ
โอ้โห ลีลาขนาดนี้เนี่ยโตขึ้นต้องได้เป็นเชฟใหญ่
แห่งวงการอาหารอย่างแน่นอน
ว่าแต่ลีลาขนาดนี้เนี่ยถามจริงนะ
ผมจะได้อาหารดีจากเชฟใช่ไหมครับแม่
แล้วไหมล่ะครับ